ราวความเชื่อนะครับจากกรณีที่มีคุณยายท่านหนึ่งอายุเยอะละเจ็ดสิบห้าปีเท้าแกเปื้อนดินฟังแล้วอาจจะไม่แปลกแต่ถ้าได้รู้ว่ายายท่านนี้จริงๆแกเดินไม่ได้ค่ะ
อยู่ๆเท้าเปื้อนดินได้ไงแล้วมีอาการแปลกๆลูกหลานบอกทนไม่ไหวแล้วจริงๆ หมอปลามาช่วยทีและเมื่อหมอปลาเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ของคุณยายอาการเป็นยังไงไปดูกันหน่อยครับอืม

นั่นคือเอกลักษณ์นั่นคือภาพจำของหมอปลา
แล้วแกมาแล้วเป็นอย่างนี้จริงเมื่อมาถึงที่บ้าน
ลูกสาวของยายที่ชื่อว่ายายถวายนะครับ
ก็บอกกับหมอปลาว่าก่อนหน้านี้คุณแม่
ก็คือคุณ ยายนั่นแหละ ไม่ยอม เข้าไป นอนใน บ้าน สามเดือนอะแล้วมันมีรอยดินติด เท้า ไปได้ไง
แล้วมีการพูดแปลกกับตัวลูกว่า
นี่ไม่ใช่บ้านกู พูดอย่างนี้เลยนะ อุ๊ย
นี่เราทำภาพจำลองเหตุการณ์เอาไว้

ยายทวายไม่ยอมนอนแถมทำท่าประหลาด
คล้ายกับว่ากำลังตกปลาแล้วนี่ทำไมมีเลือด
เพราะว่าญาติญาติบอกเคยเห็น
ยายควายอยู่มีเลือดกบปากมาเลย
ทั้งที่ในปากไม่ได้มีแผลอะไร
ตกใจฮะใครเจอแบบนี้ก็ช็อกนะ
หมอปลาบอกว่านี่งั้นเดินไปคุยไปก็ได้
ระหว่างนั้นนะฮะก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง

ห่อผ้าสีขาวภายในมี
พริก เกลือ มะนาว ข้าวสาร
เอาไปทำต้มยำได้เลยอะ
มองไปเรื่องการทำอาหารแต่ถ้ามองในเรื่องความเชื่อ
นี่เผาพริกเผาเกลือเอ๊ะเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำไหม
ไปดูอีกใต้หมอนหนุนของยายมีอะไร
มีจี้ครุฑรวมไปถึงห่อสีแดง

คราวนี้มีห่อสีแดงด้วยฮะงงไปหมดในห่อสีแดงมีอะไร
ตะไคร่น้ำที่เก็บมาจาก ข้างโบสถ์ของวัดแถวนั้น
โอ้โหลูกสาวของยายทวายก็เล่าว่าหกวันก่อนไง
เลยต้องทำแบบนี้หกวันก่อนไปเจอหมอผีสำนักหนึ่งมา
แล้วเขาแนะนำบอกว่าให้นำสิ่งเหล่านี้เอามาวางเอาไว้
เพื่อเป็นการล้างและแก้คุณสัย
เอาคนเรามีความเชื่อนะบางทีพาคุณยายไปหาหมอแล้วไม่หาย
ก็ต้องรักษาตามความเชื่อแบบนี้
จากนั้นครับหมอปลาบอกญาติญาตินะ
ขออนุญาตเข้าไปได้ไหมเข้าไปสำรวจในบ้าน

ก่อนที่จะไปดูที่บริเวณศาลหน้าบ้าน
แล้วไปเจอกับอะไรรูปปั้นตายายและกุมารตั้งอยู่
อันนี้เดินมาตรงหน้าบ้านตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ
หมอปลาบอกว่าจากการสัมผัสจุดนี้เอาจริงๆก็ไม่มีอะไร
แต่ก็เชื่อว่าวิญญาณที่อยู่ทั้งในบ้าน
ที่เขาสัมผัสได้ตอนที่อ้วกออกมา
รวมไปถึงที่บริเวณศาลตรงนี้
น่าจะมีสิ่งที่ลี้ลับ

แล้วพุ่งเข้าไปสิงอยู่ในร่างของยายถวาย

เมื่อสำรวจตรวจจนครบแล้ว
หมอปลาขอพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับลูกหลานของยายถวาย
เพื่อถามถึงความสมัครใจว่า
จะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณไหม
แต่ถ้าทำแล้วอะยายแกเนี่ยจะมีชีวิตแค่ สามวัน ฮะ สามวัน
สั้นมากนะ ปกติเวลาหมอปลาไปบอก
ทำวิธีก็คือล้านเท้าทำวิธีขอเข้ามาก่อน
แล้วหมอปลานะฮะก็เลยเริ่มทำพิธีให้ญาติญาตินะครับมาทำการร่วมด้วยช่วยกัน
นำสายสินไปผูกที่หัวของยายทวายแล้วก็พระพุทธรูป
แล้วก็ให้ถือดอกไม้ทูบเทียนจุดเทียนแล้วก็ทำน้ำมนต์
แล้วก็จุดทูปอีกสิบหกดอกก่อนที่จะสวดคาถา
ไปดูช่วงเวลานั้นกันหน่อยครับ ป้าถวาย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ ถ้าเป็นห่วงลูกหลาน ไปแล้วก็มาเข้าฝันให้ลูกหลานถูกหวยด้วยนะ อย่าลืมนักข่าวสามช่องนี้นะ ลำบาก
ทุกคนเกิดจากกรรมที่ไปชอบตกเบ็ด
แล้วก็เลยทำให้เลือดออกทางปาก
นี่เห็นไหมหมอปลาแกว่าอย่างนี้เอาแต่คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
เพราะตอนนี้บอกก่อนยายแกยังไม่ตายนะครับแต่เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย
ลูกหลานก็บอกว่าสบายใจขึ้นแต่ด้วยความที่ว่าเออยายแกก็อายุเยอะนะ
แล้วป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอแนะนำแล้วกัน
ให้คุณหมอเขามาดูถึงที่บ้านให้แบบเช็คอีกทีอย่างใกล้ชิด
เผื่อว่าจะสามารถรักษาได้แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวกว่านี้
เราก็หวังว่าอยากจะให้เป็นแบบนั้นด้วย

ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายด้วยเช่นเดียวกันนะ